คุณผู้ชมคลิปหนึ่งไม่แน่ใจว่าจำกันได้หรือเปล่า
คลิปนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

ชมเนี่ยไม่ได้หมายถึงชื่นชมนะรับชมกันเยอะค่ะ
คลิปผมเพื่อนโชคจำได้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์อธิบดีผู้พิพากษาคดีสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคแปดเนี่ยคลิปนี้แหละ
ขับรถไปแล้วตำรวจโรงพักทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชสองนาย
ไปขอตรวจใบขับขี่แล้วไม่ยอมให้ตรวจ
แล้วก็อ้างตัวบอกว่าผมเนี่ยเพื่อนโชค
โชคที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือเป็นผู้กับภูมิกับโรงพัก ทุ่งใหญ่นั่นแหละ

หลังจากนั้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบคลิปที่เกิดขึ้น
ล่าสุดผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะคะ
นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมบอกว่า
ที่สุดแล้วที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือว่ากต.
ได้พิจารณารายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ก็คือในคลิปเนี่ยชื่อว่านายไกรรัฐวีรพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
ซึ่งปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์สื่อมวลชน
โดยใช้ถ้อยคำโต้ตอบกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรงนั้น
ทางกตพิจารณาความเห็นของอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม
ที่มีการตั้งขึ้นมา สาม ชั้นศาลก็คือชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยนะคะจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน
ก่อนหน้านี้เขามีการตั้งชุดอนุขึ้นมาแล้วเอาข้อสรุปทั้งหมดเนี่ย
ส่งไปให้ชุดใหญ่ก็คือคณะกรรมการตุลาการสารยุติธรรม
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้วที่ประชุมมีมติ
ว่าการกระทำดังกล่าวไม่เป็นความผิดวินัย
แต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
จึงเห็นควรมีหนังสือว่ากล่าวตักเตือนนายไกลรัฐ คนในคลิปเนี่ยนะคะ ค่ะ

เกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมามีการเผยแพร่คลิปนี้
กรณีที่นายไกรรัฐเป็นอธิบดีผู้พิพากษา
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคแปด
ไปบอกว่าผมเป็นเพื่อนกับโชคก็คือผู้กำกับโรงพักทุ่งใหญ่
พันธุ์ตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนภง
และสุดท้ายก็มีการปะทะคารมกับตำรวจเกิดขึ้นนะ
สรุปแล้วไม่ผิดวินัยแต่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ให้ทำเพียงคือว่ากล่าวตักเตือนเท่านั้นค่ะ